คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าคดียิงกันตายสี่ศพที่บ่อนเฮียตี้
ย่านพระรามสามนะคะตอนนี้สองคำถามหลักไม่นับคำถามย่อย
สองคำถามหลักที่ยังคงคาใจและเป็นคำถามในใจสังคมหนึ่ง
เฮียตี้คนนี้เป็นใครเรารู้นามแต่ไม่รู้หน้า
ตอนนี้อยู่ที่ไหนไม่มีใครรู้นะคะเห็นบอกว่าแบ็คใหญ่ด้วยนะคะ
คำถามที่สองคือตรงจุดนั้นเป็นบ่อนจริงหรือเปล่า
เป็นบ่อนจริงไหมเพราะตอนที่ตำรวจไปถึง
ลักษณะมันไม่ใช่บ่อนแล้วนะคะแล้วตำรวจเองก็บอกว่าไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
พลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพบชน.
บอกว่าตอนไปถึงเนี่ยคือมันไม่มีกล้องแล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้คือบ่อนจริงหรือเปล่าท่านไม่รู้ไม่เป็นไร
เรารู้สังคมรู้แล้วอยากให้ท่านดูคลิปนี้พร้อมกันค่ะ
ไฟช็อตไฟไฟถูกก็ ไม่มี ไม่มีไฟ
ตัดสายออกไปเลย
พี่ขวัญใจอยู่นอกลีกลีกเขาหน่อย
คลิปนี้ดิฉันเชื่อว่าสังคมได้ดูแล้วนะคะ
ความยาวสักประมาณสองนาทีเศษตอบคำถามอะไรได้เยอะเลยค่ะ
ไฮไลท์ประเด็นสำคัญของคลิปนี้อยู่ที่เรื่องของกล้องวงจรปิด
เพราะถ้าเกิดว่าฟังดีจะมีช็อตหนึ่งนะคะ
หนึ่งในชายชะกันพูดบอกว่าให้หาทางถอดกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมดูนะคะคุณผู้ชมดูนะคะ
ซ้ายก่อนเก็บขวาหลังเก็บนี่คือสามารถตอบคำถามได้นะคะ
เรื่องนี้ค่ะพบชนบอกว่าดูแล้วดูคลิปนี้แล้ว
เดี๋ยวจะเรียกเจ้าของตึกมาสอบปากคำ
รวมถึงผู้ชายที่อยู่ในคลิปเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
ก็ต้องมีการสอบปากคำด้วยตอนนี้กำลังสืบสวนสอบสวนเชิงลึกนะคะ
และทำไมต้องมีการขนย้ายอุปกรณ์ภายในอาคารนะคะ
อีกหนึ่งประเด็นที่ยังคงคาใจสังคม
นั่นก็คือการเสียชีวิตของหนึ่งในสี่คนที่เสียชีวิตคือนายถาวร
นายถาวรเนี่ยสังคมตั้งคำถามว่าเขาเสียชีวิตก่อน
หรือหลังที่ตำรวจไปถึงตำรวจนอกเครื่องแบบ
เป็นคนยิงเขาใช่หรือไม่ไม่ใช่นายแม็กซ์ใช่หรือไม่
เอาล่ะเรื่องนี้พบชนบอกว่าชี้แจงแบบนี้นะคะ
บอกว่านายถาวรเสียชีวิตก่อนที่ตำรวจจะไปถึง
และตำรวจชุดแรกที่ลงพื้นที่
คือตำรวจสายตรวจท้องที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
เข้าไปถึงจุดเกิดเหตุภายในสามสิบนาที
นับจากตอนที่ได้รับแจ้งนะคะ
ท่านก็อธิบายแบบนี้คุณผู้ชมคดีนี้ติดตามกันยาวนะคะ
ส่วนศพของสารวัตรแม็กซ์ค่ะ
ญาติได้นำไปประกอบพิธีนะคะ
ที่วัดโพธินายกอำเภอเมืองนครนายกนะคะ
แน่นอนว่านี่ค่ะคุณแม่ของสารวัตรนะคะ
หลังจากที่พอศพไปถึงเนี่ยคุณแม่จิราพรสำเนียงประเสริฐอายุห้าสิบเก้าปีแล้ว
ร้องไห้เสียใจนะคะที่ลูกชายจะต้องจากไปแบบนี้
ส่วนคุณพ่อของสารวัตรอายุหกสิบปีค่ะ
พ่อสมภพสำเนียงประเสริฐบอกว่าไม่นึกไม่ฝันเลย

เพราะที่ผ่านมาลูกชายจบเป็นตำรวจก็ไม่เคยเห็นว่ามีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับการพนัน
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าลูกชายไปติดหนี้นายถาวร
ก็คือหนึ่งในคนตายด้วยนั่นแหละค่ะ
พ่อบอกว่าไม่เคยทราบเรื่องนะเพราะว่าลูกชายไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง
อันนี้เป็นกรณีของสารวัตรแม็กซ์นะคะ
ส่วนศพของนายถาวรญาติได้นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบางแตน
อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ

ลูกชายคนโตของนายถาวรเนี่ย
ก็บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าจริงลึกแล้วนะ
ยังคงติดใจปมที่พ่อเสียชีวิต
ในประเด็นที่เจอปืนกระบอกเดียวในที่เกิดเหตุ
ซึ่งตำรวจบอกว่ารับปากจะเร่งติดตามตัวคนที่หญิงพ่อ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่คุยกันว่านายตำรวจติดเงินพ่อ
อันนี้ประเด็นนี้เราทำแผนผังให้ดูแบบนี้นะคะ
เรื่องนี้ลูกชายคนโตของนายถาวรบอกว่า
พอรู้มาก่อนหน้านี้ว่านายตำรวจได้ขอหยิบยืมเงินจากพ่อจริง
แต่ก็ไม่ทราบจำนวนนะคะ
ส่วน นางสงบศรีสดแม่ของนายถาวรบอกว่า
ลูกชายประกอบธุรกิจค้าเหล็กส่งออกต่างประเทศอยู่ในกรุงเทพ

แต่ละครั้งที่กลับมาเยี่ยมบ้านนี่คุณแม่ของนายถาวรนะคะ
ถาวรจะให้แม่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาททุกครั้งที่กลับมาเยี่ยมบ้าน
ก่อนหน้านี้แม่ก็บอกว่ามันมีลางร้ายเหมือนกันนะคะ
ฝันว่าลูกชายมาหาที่บ้านแล้วหลังจากนั้นไม่นานก็ได้รับข่าวร้ายนะคะ
ส่วนศพของเหยื่อกระสุนอีกสองรายค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้ญาติเองได้มีการติดต่อขอรับศพ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดแล้วนะคะ
อันนี้คือความคืบหน้าคร่าวในเรื่องของการจัดงานศพนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความเดี๋ยวเราตามกันต่อให้ค่ะ